การล้มกระดานอยู่ข้างหน้า ต้องการเพียงแค่เสียงอย่างเดียว พวกผมจะชนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ทางรายการได้พูดพาดพิงถึงพรรคไทยรักษาชาติอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
แล้วก็วิธีการพาดพิงก็คือเท่ากับก็ไม่ให้กำลังใจกันเลยนะคะพูดตรง
คือคนนอกเนี่ยมองข้อเท็จจริงรายละเอียดของข่าวที่เกี่ยวข้องกับไทยรักษาชาติ ก็มองว่าถ้ามาถึงมือกกต แล้วกกตมีมติยุบแล้วส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
คือยังไงคนนอกนะคะคือยังไงก็โดน ข้อเท็จจริงจากคนนอกมองเข้าไปยังไงก็โดน
นี่ยังไม่รวมบรรยากาศทางการเมืองนะคะบรรยากาศทางการเมืองก็อาจจะถูกมองได้ว่ายิ่งทำให้แน่ใจว่ายังไงก็โดน
คณะกรรมการบริหารพรรคนะคะคือเรียนก็ไม่แน่ใจว่ากฎหมายตกลงรวบเสร็จแล้วสรุปได้แล้วหรือยังว่าเท่ากับว่าถ้าถูกยุบพรรคกรรมการกรรมการบริหารพรรคก็ไม่ต้องยุ่งกับการเมืองไปเลยค่ะ
หมายถึงว่าไม่ต้องลงสมัครรับเลือกตั้งไปเลยตลอดชีวิตหรือเปล่า ถ้าเราจำได้ก่อนหน้านี้มีการยุบพรรคนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ยาวนานแบบตัดสิทธิ์ประหารชีวิตทางการเมืองแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเอาล่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คงอีกไม่ช้านะคะไม่ว่าทุกคนจะเดาว่าโดนยุบนะคะตอนนี้เขาไม่ได้เดานะคะว่ายุบไม่ยุบเขาเดาว่าจะยุบตอนไหนโดยใช้วันเลือกตั้งเป็นหลัก
คาดว่าถ้าให้ยุ่งน้อยหน่อยก็คือก่อนถึงวันกากบาทเลือกตั้ง แต่ถ้าจะยุ่งเหยิงหน่อยเนี่ยนะคะ ก็จะมีสองขยักหลังวันเลือกตั้งคือประกาศผลคะแนนแล้ว
แต่ว่ายังไม่รับรองสอสอหรือรับรองสอสอแล้วอันนี้ดิฉันก็ฟังเขามาไม่ได้เชี่ยวชาญหรอกค่ะ
และก็ยังมีอีกหลายเรื่องขอบวกบรรยากาศทางการเมืองวันนี้เข้าไปด้วยนะคะบรรยากาศทางการเมืองวันนี้แขกรับเชิญวันนี้น่าจะพูดได้เพราะผ่านบรรยากาศไม่เหมือนซะทีเดียวแต่ทำให้หวนนึกถึงได้
เมื่อมี มีคน ออกมาพูดถึงเพลงหนักแผ่นดิน เป็นประเด็นทั้งวันบรรยากาศณวันนี้ทำให้เราย้อนกลับไปสมัยที่มีการปราบนักศึกษา เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทางการเมืองของไทยแล้วก็ยัง
เป็นบาดแผลที่ยังมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นนะคะ วันนี้เราจะคุยกับประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาติยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ประกาศว่าจะอยู่จนถึงวันสุดท้าย คุณจาตุรนต์ฉายแสงสวัสดีค่ะ

ไม่ไปไหน ประกาศแล้วประกาศอีก
แต่คนก็ยังคิดว่าท่าทีที่ออกมาพร้อมคุณนัทธวุฒิสายเกลือ
ไม่ไปไหนก็เหมือนไม่ยุ่งด้วยนั่นแหละ
เหมือนกับไม่เกี่ยวนะที่ทำเนี่ย

แล้วเวลาพูดเหมือนกับแบ่งเวทีพูด
พูดว่าไม่ไปไหนหรือไม่ไปไหนนี่ผมพูดทางผม
คือ ที่บอกว่า จะหยุดกิจกรรม
ที่ออกมานั่งพูดกับคุณนัทธวุฒิสายเกลือ
เขาก็มองว่าประธานสองคนประธานหาเสียงกับประธานยุทธศาสตร์ออกมาพูด
แล้วเวทีมันก็มักจะแยกกับกรรมการบริหารพักเนี่ยค่ะ

อันนี้ต้องการให้คนเห็นภาพว่าอะไรคะ
มันแยกโดยโดยกระบวนการและ กติกา
คือการดำเนินการเนี่ยการดำเนินการในเรื่อง คัดเลือกผู้สมัครต่าง
ก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการบริหาร
พอถึงขั้นที่เป็นความแล้ว

ก็คณะกรรมการบริหารเขาก็จะต้องต้องไปชี้แจง

ทีนี้ในตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องว่า
พอเรื่องมันมันเข้มข้นขึ้นแล้ว

ทางผมหรือว่าอีกความจริงอีกหลายท่าน

ทั้งประธานรณรงค์ด้วย ก็หารือกันว่าเราน่าจะต้อง ลดความเสี่ยง ที่จะเกิดเหตุแทรกซ้อน
เพราะเราไม่รู้ว่าคนกำลังคิดยังไงอะไรยังไงถ้าไปจัดปราศัยใหญ่อยู่ เดี๋ยวก็อาจจะเกิดเหตุแทรกซ้อนอะไรมา ค่ะ
เช่นใครมาแกล้งหรืออะไรให้เกิดเป็นความวุ่นวายขึ้นมาเปล่าๆ ก็เลยบอกว่าขอ ของงด ปราศัย ช่วงนั้นไว้ก่อน ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันต่อมาคณะกรรมการบริหารก็ บอกว่าจะขอ งดภารกิจ เพื่อที่จะไปเตรียม สู้คดี นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องว่ากันตามตามหน้าที่
ไม่ได้มีความพยายามที่จะทำให้คนเห็นว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวอย่าเอาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยคือไม่ได้มีความพยายามจะให้เข้าใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เกี่ยวหรือไม่เกี่ยว ความจริงมันเป็นเรื่องชัดเจนก่อน วันที่แปดอยู่แล้วอยู่แล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นด้วย ค่ะอืม
ซึ่งก็ความจริงไม่จำเป็นต้องต้องมาทำเพิ่มเติมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ผมคิดว่าที่เราออกมาพูด บอกว่าจะงดกิจกรรมอะไรต่างๆ แล้วก็คิดว่าการสู้คดีต่างๆ เราจะไม่ไม่มีการรณรงค์ภายนอก

เพราะมันอาจจะมีเช่นว่า อาจจะไปมีการใช้โซเชียลมีเดียมาหนุนมา เซฟไทยรักษาชาติหรืออะไรต่างๆก็ตาม
เราก็คิดว่า เรื่องพวกนี้ การสู้คดีนี้ให้เป็นเรื่อง ในศาลรัฐธรรมนูญไป ก็ก็เพียงต้องการ เน้นประเด็นเหล่านี้
ส่วนว่าใครเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวอะไร มาถึงวันนี้ ถามผมผมก็จะ ไม่พูดอะไรเพิ่มเติมแล้ว
เคยพูดอะไรไว้ตั้งแต่ก่อนวันที่แปดหลังวันที่แปดก็ยืนยันตามนั้นไม่ได้ไปแก้อะไร
แต่ว่ามาถึงวันนี้เป็นเรื่องที่กำลังจะต้องไป สู้คดีแล้วกำลังเรียกว่าอะไรก็เรียกว่าเจอ เจอปัญหาที่จะต้องแก้
นะครับก็แก้ร่วมกันช่วยกันแก้ตอนนี้ก็คือไปช่วย ช่วยเช่นหา นักวิชาการหาทนายนะปรึกษานักวิชาการค่ะ
เพื่อที่จะช่วยทำคำชี้แจงให้ดี อย่างนี้ที่ผมพูดไว้บอกว่าอยู่จนคนสุดท้ายเนี่ยก็คือว่า
ร่วมแก้ปัญหา ค่ะคุณจตุรนต์เอาจริงๆค่ะส่วนตัวหรือแม้กระทั่งคุยกับคุณณัฐวุฒิและ
ผู้อาวุโสในพัก ไว้ไหมว่าเราคงโดนนั่นแหละ
คือเตรียมใจไว้แล้วไหมคะเราโดนนั่นแหละมันจะมีทางรอดเหรอคะ
เวลานี้เมื่อเรื่องไปถึงสารลำนูนแล้วอยู่ในขั้นสารลำนูน
การจะไปวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะยุบไม่ยุบ
มันเป็นเรื่องไม่ไม่ไม่ควรพูดข้างนอกนะ ถูกไหมฮะ
แต่พูดอย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็เหมือนกับว่าเช่นผมบอกว่า
ไม่ยุบแน่จะยุบได้ไงเพราะอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นเรากำลังพูด
ส่งสัญญาณ ไปให้ผู้เกี่ยวข้อง
หรือบอกว่าโอ้ยยุบแน่ยุบไปเลยมันก็กลายเป็นพูดแล้วก็กลายเป็นทนาย
เขาไม่ต้องสู้ความอะไรแล้ว ขณะนี้ก็เป็นเพียงว่า
ช่วยกันเตรียมคำชี้แจงให้ดี แล้วก็ดูจาก ค่ะ
ข้อกล่าวหาที่จะนำไปสู่การยุบยุบพรรคเนี่ย ค่ะ
มันก็มีประเด็นที่สามารถจะชี้แจงสู้โต้แย้งกันได้ ค่ะ
เพราะว่าเขากล่าวหาว่าเป็น ปฏิปักษ์ใช่ไหมเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขดังนั้นจึงเสนอให้ยุบพรรค
ตรงประเด็นนี้ มันก็มีประเด็นทาง ทั้งข้อเท็จจริงและวิชาการที่จะไปชี้แจงได้
ก็ให้ทำให้ถูกหลักวิชาการด้วยความรู้ทางกฎหมายให้ดีที่สุด
ส่วนจะยุบไม่ยุบก็ไม่ขอไม่ขอคาดการณ์
ส่วนการดำเนินการทางการเมืองก็ต้องคิด
คิดเผื่อไว้เช่นว่าถ้าไม่ยุบ ถ้า ไม่ยุบหรือว่าอยู่ยาวจะทำกิจกรรมยังไง
ถ้าสั้นจะทำกิจกรรมอะไรยังไง
ก่อนหน้านั้นหลังนั้นจะทำอะไร
อันนี้ เราเป็นนักการเมืองเป็นภาคการเมืองก็ต้องคิดเตรียมเตรียมพร้อมไว้ในหลายๆแบบ
ไม่คิดว่ายุบหรือไม่ยุบเพราะวันนี้ทางกรรมการบริหารพักก็พูดเหมือนกัน
คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับคดีจะไปอยู่ในศาลเท่านั้นนะคะ
ดิฉันไม่ถามแบบนั้นถามใหม่เตรียมใจไว้ยังคะ
คือไม่ถามด้วยซ้ำว่าเตรียมใจไว้ไหนแต่มันมีอาการเตรียมใจไว้ยังคะ
เตรียมใจเนี่ยมัน ใจไม่ค่อยต้องเตรียม

ผมผ่านผ่านอะไรมาก็เยอะพอสมควร
ก็เตรียมข้ามไปเลยเป็นเตรียมการเตรียมทำอะไร
ซึ่งมันหมายถึงหมายถึงว่านี่ก็กลับมาที่ว่าไม่ใช่จะบอกว่าจะยุบไม่ยุบนะ
แต่ว่าในเวลาเราจะทำอะไรโดยเฉพาะทางอย่างจะทำงานการเมือง
ว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างโน้น
ถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างโน้นเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง
อย่างนี้เตรียมไว้ในใจแล้ว แล้วก็จะ พูดคุยกับผู้เกี่ยวข้อง

ส่วนเตรียมเตรียมใจก็อย่างที่ว่า เมื่อเมื่อเราคิดเป็น ว่าเหตุการณ์จะเกิดเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันก็เท่ากับเรา
เราจะเตรียมความคิดเตรียมความรู้สึกอะไรของเรา

การการสู้คดีเนี่ยนะคะเป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายเลยถูกนะคะ ครับ
แต่คำถามคือว่า ตัวคุณจตุรนต์ อยู่ในสถานะ ที่รู้ไหมคะ

ใครเป็นพยานบ้างในขณะนี้
เท่าที่รู้ก็มีผู้ที่มีหน้าที่โดยตรง
ใน คณะกรรมการบริหาร ซึ่งก็คงไม่ต้องอ้างไปแบบ สิบสาม สิบสี่ คน ค่ะ
แล้วก็อาจจะอ้างนักวิชาการ ถ้ามี แค่นั้น ไม่มี อ่า
พยานอื่นไม่มีที่มาพูดนี้ไม่มีว่าอุบพยานอะไร
ไม่มี จะมีแค่นั้นเช่นว่า ตามหลักแบบนี้ก็ต้องเป็นหัวหน้าพรรค
ใช่ไหมหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารคนสำคัญ นายทะเบียนหรืออะไรสมมติเงี้ยนะ
เขาก็จะอ้างไปถ้ามีนักวิชาการซึ่งนักวิชาการเนี่ยจะต้องตามความสมัครใจ
ไม่ใช่เราเขียนเป็นบัญชีหางว่าวไปแล้วก็ จะมาไม่มาก็ช่างอะไรเนี่ยเข้าใจว่า
คงไม่ทำอย่างนั้นแต่ในคดีอาญาทั่วๆไปบางทีก็เห็นอ้างแล้วแต่อยากจะอ้าง
ในคดีนี้น่าจะอ้างน้อยมาก เท่าที่ผมฟังจาก ทนายนะ คือที่เรียนถาม ค่ะ
คือที่ถามคุณจตุรนแบบนี้เพราะว่าทาง คุณปริชาพลเองเนี่ย
ถูกถามแทบจะทุกวันว่ามีรายชื่อทูลกระหม่อมเป็นพยานหรือไม่
ดิฉันจะไม่ถามคำถามนั้นแต่จะถามแค่ว่าจะมีใครบ้างนะคุณจตุรน
รับรู้ไหมคะณตอนนี้ที่ทางพักเตรียมเอาไว้
ขณะนี้จะมีในกรรมการบริหารบางคนซึ่งคาดว่าน่าจะแค่ สามสี่ คน
เพราะว่าอ้างเยอะก็ไม่เป็นไม่จำเป็นก็จะซ้ำเปล่าพูดซ้ำกัน
นักวิชาการ กำลัง ประสานหรือหาว่าถ้านักวิชาการ
ที่มีเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ ยินดีที่จะไปไปเป็นพยานหรือไม่
นอกนั้นไม่มีพยานอื่นแล้ว คุณจาตุรนต์ไม่ต้องไม่ต้องคิดในแง่ว่า
ยังอุบอยู่ไหมยังอุบไตอะไรไหมไม่มีไม่มีไม่มีความประสงค์
ไม่มีความคิดนะไม่มีความคิดเท่าที่ผมคุยมา
คือผมอย่างที่บอกว่ามาถึงขั้นนี้ผม ร่วม
ช่วยในแง่หาทนายหาผู้รู้ช่วยแนะนำเต็มที่นะครับ
ก็ไม่มีไม่มีพยานอื่น
ฉันถามเผื่อคืออันนี้เขาก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะ
ก็เมาส์กันไปนะทางการเมืองเขามองว่าถ้าจะมีการยุบพักสักพักหนึ่ง
ต้องเพื่อไทย อันนี้เขาก็จะบอกว่าพูดกึ่งเล่นกึ่งจริงกันมาตลอดนะคะ
คือเป้าเนี่ยถ้าจะยุบคือเพื่อไทย เราตกใจไหมคะมาโผล่ไทยรักษาชาติ
หรือว่าจริงแล้วนะตอนนี้ คิดว่าเพื่อไทยก็ยังเป็นเป้าทางการเมืองอยู่ไหมคะ
เขาคุยกันให้ฟังไหมคะ เพื่อไทยก็เป็นเป้าอยู่บ้าง
แต่ยังไม่เห็นหมายถึงเป็นเป้ามาตลอดนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นเหตุที่จังๆนะครับเอ่อ
เหตุที่จังเอาพูดกันตรงๆเพราะมารายการถามตรงก็ต้องตอบตรงใช่ไหม
ที่ผ่านมาที่พูดกันเนี่ยก็มีเรื่องนักการเมืองสามคนแถลงข่าว
เรื่องผลงานคสชในรอบสี่ปี ซึ่งในนั้นมีผมอยู่ด้วย
ผมอยู่พักเพื่อไทยทั้งสามคนไม่ได้เป็นกรรมการบริหาร
แล้วคดีนั้นถ้าว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องที่มันเอาผิดไม่มีทางได้เลยถ้าในความเห็นผมนะ
เพราะว่าเราก็แค่ไปวิจารณ์วิจารณ์คอสชแล้วมันจะไปผิดอาญายังไง
แล้วมันจะไปนำสู่การยุบพักยังไงเป็นไปไม่ได้เลย
อีกข้อหนึ่งก็ที่มักจะพูดกันก็คือมีการครอบงำจากบุคคลภายนอกหรือไม่
ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ระวังมาตลอดพรรคเพื่อไทย
ตอนที่ผมอยู่เพื่อไทยผมก็พูดกันอยู่ตลอดว่า
ต้องระวังเพราะกฎหมายมันชัดเจนว่าถ้ามีการครอบงำ
และกรรมการบริหารยอมให้ครอบงำก็จะนำไปสู่การยุบพรรค
และกรรมการบริหารก็จะถูกเพิกถอนสิทธิ์หรือลงโทษด้วย
เขาก็ระวังมาตลอดตอนนี้ก็ยังไม่เห็นว่าจะเป็นยังไง
แต่ผมไปพูดแทนพรรคเพื่อไทยมากเดี๋ยวก็จะมันจะเกินกว่าหน้าที่
ทุกวันนี้เดินไปก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้สักสองอาทิตย์เดินไปไหนก็มีแต่คนมาบอกว่า
สนับสนุนคุณจตุรนเต็มที่จะเลือกเพื่อไทย
ตอนนี้ก็อย่าไปทำหน้าที่แทนเดี๋ยวก็จะกลายเป็นกลายเป็น ยังจะพูดแทนเพื่อไทยเขาอยู่
ถามตอบตามคำถามใช่ไหมว่าเดิมคนคิดว่าจะยุบเพื่อไทยแล้วทำไม
และตอนนี้มาเป็น ชาติมันก็เป็นเรื่อง พลิกผันที่ไม่คาดคิด ไทยรักษา
ซึ่งก็ว่ากันไปตามตามกระบวนการ
ไม่ว่าไทยรักษาชาติจะโดนยุบหรือไม่ก็แล้วแต่
แต่ว่าการเกิด ยุทธศาสตร์แตกแบงค์พันธุ์ที่ว่านี้
แม้กระทั่งความเชื่อมโยงของคุณทักษิณเกี่ยวกับทุกพักนั่นแหละ
ที่แตกแบงค์อาจจะใช้ชื่อเพื่อนำหรือไม่เพื่อนำก็แล้วแต่
คุณจตุวันนี้ยังไม่โดนยุบถามแทน
คือจะพิสูจน์ยังไงว่าคุณทักษิณไม่ได้ครอบงำคะ

การพิสูจน์ว่าไม่ครอบงำค่ะ

เพราะว่าเราบอกว่าไม่ครอบงำ

ก็แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ

เพราะฉะนั้นเชื่อว่าไม่มีแต่คนบางคนเขาบอกเชื่อว่ามี

มันก็ ไม่เป็นประโยชน์

เป็นเรื่องที่มีกฎหมายอยู่แล้ว

มีคนพิสูจน์ว่าครอบงำ

และกรรมการบริหารจะถูกลงโทษ

ซึ่งหมายความว่าเมื่อพิสูจน์ก็จะนำไป
สู่การลงโทษใช่ไหม ค่ะ
เราก็ต้องเราก็ยืนยันได้ว่า

และจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ผมไม่สามารถที่จะไปทำให้คน

ที่คนที่เชื่อว่าครอบงำแล้วเปลี่ยนใจได้

ประโยชน์อะไรแต่ผมได้

ไม่ว่าตอนอยู่เพื่อไทยหรือไม่อยู่ไทยรักษาชาติ

และยอมให้ครอบงำก็จะยุบพักใช่ไหม

ของภาคการเมืองจะต้องระมัดระวัง

คุณจาตุรนเอาแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ
ไม่ว่าตัวบทกฎหมายกับข้อเท็จจริง
ถ้าต้องไปสู้กันจนถึงหยดสุดท้ายแล้วเนี่ย
ข้อเท็จจริงในการสู้กันทางกฎหมายจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่

แล้วกลุ่มคนก็เป็นกลุ่มคนที่อยู่คั่วเดิม
จับกันมาตลอดจะเปลี่ยนชื่อแบ่งพัก

ยังไงก็คุณทักษิณนะคะ

ลบภาพไม่ได้ปฏิเสธว่า
คนเชื่ออย่างนั้นไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว อ่า
แต่ปฏิเสธว่าครอบงำไหม

จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการครอบงำที่

ถ้าผมบอกว่าอ๋อมีครอบงำจริง

แล้วก็แล้วก็ ไป ให้กรรมการบริหารเข้าไปติดคุกกันไปเลยนะ เข้าใจ ค่ะ
ซึ่งในทางความเป็นจริงก็ต้องเป็นเรื่อง
ฝ่ายที่เห็นว่าครอบงำจะต้องพิสูจน์ครับ

และต้องไปจนถึงไปถึงขึ้นศาล

แต่ว่าเรื่องการมีคุณทักษิณ
มี คนเชื่อว่ามีความเชื่อมโยง

นักการเมืองก็ยังพูดถึงกันอยู่ในแง่มุมต่าง
คนที่เห็นว่าเป็นที่นิยมก็อาจจะพูดถึงแบบที่เป็นที่นิยม

คนที่เห็นว่าไม่เป็นที่นิยมก็พูดถึงในทางเสียหาย

มันเป็นอย่างนี้มาสิบสองปี

ขอเถียงขอเถียงอีกนิดนึงค่ะ

น่าจะพูดตามที่คุณจอมขวัญคิดอยู่แล้วทำไมจะเถียงอีก
กำลังจะบอกว่าคือความเชื่อของคนแล้วแต่นะคะ
แต่ว่าความเชื่อของคนโดยเฉพาะคนที่น่าจะมีส่วนในการสู้คดีกัน
มันถูกสนับสนุนโดยพฤติกรรมที่เราเห็นที่เป็นข่าว
เอาล่ะมันบอกไม่ได้หรอกว่าใช้คำว่า
ครอบงำหรือไม่แต่เกี่ยวข้องแหง

เพิ่งจะแจกปฏิทินเป็นคงเป็นข่าวกันไปเมื่อไม่นานมานี้
แล้วสอสอเอาชื่อพี่น้องไปหาเสียง
คืออย่างนี้ มันจะหลุดเหรอคะ?
คือเพื่อไทยจะหลุดเหรอว่าคุณทักษิณไม่ได้ครอบงำ

ผมไปแก้ต่างแทนเพื่อไทยมันก็ไม่ใช่อยู่ในวิสัย
แต่ว่าแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นนะ
ว่าจะมีเรื่องอะไรที่จะพิสูจน์ว่า
คุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยได้
ครอบงำเนี่ยมันจะครบองค์ประกอบความผิด
ต่อเมื่อกรรมการบริหารยอมให้ครอบงำด้วยนะ
ไม่ใช่คุณทักษิณพูดอะไรมาแล้วก็เลยกลายเป็นครอบงำแล้ว ค่ะ
คุณพลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดถึงพรรคพลังประชารัฐไม่รู้กี่รอบ
ไม่ได้เป็นอะไรกับพลังประชารัฐเลยนะตอนที่พูด
จนกระทั่งเพิ่งมาเป็นแคนดิเดตไม่กี่วันนี้เอง
ก่อนหน้านั้นที่พูดถึงพลังประชารัฐต้องอย่างนี้
คุณวิศนุพูดพลังประชารัฐต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้

พลังประชารัฐก็ดูจะทำตามด้วยซ้ำ

แต่แบบผมจะไปกล่าวหาจะไปให้คนไปร้อง ว่า

ผมก็ไม่ทำเพราะอะไรเพราะว่าผมรู้ว่า
ผมเห็นว่าการที่เขาจะแสดงความเห็นกันเนี่ยมันเป็นเสรีภาพ
แล้วมันเป็นเรื่องก็แล้วแต่ใครพูดอะไร
เหมือนชาวนาคนนึงมาบอกว่าขอข้าวเป็น ตันละหมื่นห้าเถอะ
แล้วเราก็ลงมติทันทีบอกเอาเป็นหมื่นห้า
นั่นคนคนนอกหรือเปล่าครอบงำไหมค่ะ
เขาเป็นเสรีภาพให้ว่าไป
คุณประยุทธ์จะพูดอะไรกับพลังประชารัฐ

ผมก็ว่ามันก็ว่ากันไป
และผมก็รู้ว่าในทางกฎหมายระบบกฎหมายนี้
รัฐมนูลและกฎหมายเรื่องการครอบงำ
ไม่มีไว้สำหรับที่จะเล่นงานใครอื่น
นอกจากคุณทักษิณกับพักที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ
ไปฟ้องร้องเรียนพักอื่น

แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าเห็นว่าไม่ผิดกฎหมายเลยไม่ไปร้องนะ
ผมโดยหลักการผมเห็นว่าการไปแสดงความเห็นกันอย่างนั้นเนี่ย
ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยและมีเสรีภาพต้องให้เขาพูดได้
ใครจะพูดยังไงก็ได้เขาโตแล้วอะ
พักพลังประชารัฐเขาจะทำตามไม่ทำตาม
หรือก็ไม่เห็นแปลกอะไร ค่ะ

พื้นที่มากกว่าพรรคอื่นหรอกค่ะ เพราะว่าพรรคไทยรักษาชาติคงไม่ไปเวทีดีเบตใดๆอีกแล้วที่ไทยรัฐจะจัดเป็นเวทีที่สองที่สามจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นพอหารเวลาดูไม่ได้ได้มากกว่าพรรคอื่นนะคะ
ภาพประวัติศาสตร์บางอย่างมันถูกเล้าขึ้นมา
คนที่อยู่ผ่านมาโดนยุบโดนตัดสิทธิ์
เปลี่ยนพักอาจจะโดนยุบโดนตัดสิทธิ์อีกไหม
คงไม่เกี่ยวแล้วเพราะไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพัก
แต่พอจะมองเห็นภาพไหมว่าการเมืองหลังเลือกตั้ง
จะเกิดอะไรขึ้นสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคำว่ารัฐประหารเนี่ยมันมาคู่กับวันเลือกตั้งตลอดเลยนะคะ

คือดิฉันก็ยังได้ยินอยู่รอบหูรอบตัวอยู่เลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดว่ามันเป็นไปได้อีกหรือไม่

เราต้องไม่โอเคแหละที่มันมีข่าวแบบนี้นะคะ
คำถามคือคนที่อยู่ในการเมืองนับตอนนี้ยังอยู่ในการเมืองนะคะครับ อยู่การเมือง

พรุ่งนี้มาลืนนี้อะไรอยู่ไปอีกเป็นปีๆแหละ

คิดว่าคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สิ่งที่จะวุ่นวายคิดว่าเกิดก่อนกากบาท
หรือว่าคิดว่าจะไปวุ่นวายหลังประกาศผลคะแนนแล้ว
ก่อนกากบาทไม่น่าจะมีอะไรมาก
เว้นแต่ใครมีความสามารถพิเศษสร้างสถานการณ์
คือการหาเสียงต่างผมคิดว่าอย่างมากก็มีเรื่องการพูดวิพากษ์วิจารณ์กันไปกันมา
จะเรียกใช้ภาษาว่าโจมตีกันไปกันมาก็ยังได้ ค่ะ

มันจะไม่เป็นเหตุไปให้เกิดถึงขั้นเป็นความ วุ่นวาย
จนถึงขั้นว่าอย่างนี้คือต้องไม่ให้เลือกตั้งแล้ว
หรือยึดอำนาจกันแล้วอะไรไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่จะมีเหตุอื่นไหมอันนั้นก็ต้องวิเคราะห์กัน
เดี๋ยวนะคะถ้าสมมุตินะคะถ้าเราพูดถึงเหตุที่จะเกิดขึ้นคือการรัฐประหารเนี่ย
สิ่งที่จะพาให้เกิดรัฐประหารได้อีกคือคุณจตุรนถ้าเป็นรูปธรรมคือ
ต้องเห็นคนมารวมกันเยอะไหมคะ มันมันไม่มีเหตุที่จะ
แล้วส่วนใหญ่เขามีความหวังว่าเลือกตั้งเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครที่จะคงจะคิดว่าจะสร้างความวุ่น
วายเพื่อไม่ให้เกิดการเลือกตั้งหมายถึงว่าถ้าใครคิด
ประชาชนก็จะไม่เอาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิด
ความวุ่นวายจากการเลือกตั้งจนนำไปสู่การรัฐประหาร
ถ้าจะรัฐประหารก็คงต้องเป็นเหตุอื่นเรื่องอื่น
เพื่อประโยชน์อย่างอื่นซึ่งในขณะนี้
อย่างก่อนหน้านี้มีเคลื่อนรถถังบ้างอะไรบ้างก็บอกซ้อมใช่ไหม
มีคำสั่งออกมาเป็นว่าจะปลดพบเหล่าทัพสามคนอะไรแบบนี้
แล้วก็บอกว่าเอกสารนี้มันปลอมเป็นเท็จ แต่ว่าก็มีคนพูดกันอยู่ตลอด
ทีนี้ถ้าให้วิเคราะห์ก็คือ การรัฐประหารเนี่ย
ถ้าจะมีรัฐประหารได้ต้องเป็นการรัฐประหารของกองทัพที่ยึดอำนาจคอสช.
ยึดอำนาจจากคอสช จึงจะเป็นการรัฐประหาร
ถ้าให้คอสชยึดอำนาจตัวเองเนี่ย หมายถึงว่าให้ยึดอำนาจ
แล้วคอสชก็ยังเป็นใหญ่อยู่เนี่ยนะ ผมไม่เห็นเหตุผลว่าจะทำทำไม
เพราะว่าคอสชปัจจุบันนี้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เหนือองค์กรทุกองค์กรทั้งกองทัพและ ครม.สภานิติบัญญัติและศาล
คอสชเนี่ยนะมีอำนาจ เหนืออำนาจอธิปไตยทั้งปวง
แทรกนิดเดียว ซึ่งเขาจะไปยึดอำนาจ เพื่ออะไร
ถ้าเขาไม่ต้องการเช่นต้องการล้มการเลือกตั้ง
เขาก็บอกว่าการเลือกตั้งให้เลือกใหม่ เขา สั่งเอา ว่าให้การเลือกตั้งเรื่องใหม่ก็ได้ ใช้วิธี อื่น ได้
เขาบอกให้องค์กรที่เกี่ยวข้องบอกเอาคุณไปล้มกันเลือกตั้งกันซะ ก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีการรัฐประหารมันก็ โดยคสชเหมือนสมัยอ่า
จอมพลถนอมเขาเรียกปฏิวัติตัวเองนะรัฐประหารตัวเอง
พลเอกประยุทธ์จะไปปฏิวัติตัวเองไม่มีเหตุผล ส่วนคนอื่นจะมายึดอำนาจจากพลเอกประยุทธ์
ถ้าให้วิเคราะห์ ก็ยังไม่น่าจะไม่น่าจะมีใครทำ อ๋อคือ
เพราะฉะนั้น รัฐบาลนี้รัฐบาลนี้เหนือเหนือกองทัพตอนนี้ด้วยเหรอคะ?
คสชคสชนี่เขามีอำนาจเหนือเหนือ องค์กรทุกองค์กรในประเทศไทย
อันนั้นโดยโดยสถานะ โดยสถานะแต่ โดยโดยสถานะ โดยกับกับกองทัพ เขาก็ยังมีอำนาจเหนือ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ เวลานี้นะ เวลานี้นะ ผมผมให้วิเคราะห์นะ
ยังมีอำนาจเหนือ คุณจตุรนต์ฉันขอเราพักเร็วๆรอบนี้นะคะ
เพราะว่าช่วงหน้าคือคุณจตุรนได้เคยผ่านเหตุการณ์หกตุลามาแล้ว
คำถามคือคนที่เคยผ่านมาเล่าให้เด็กรุ่นหลังฟังหน่อยค่ะ
บรรยากาศวันนี้ที่มีการพูดถึงเพลงหนักแผ่นดินคนโยงไปหกตุลา
โยงไปบรรยากาศที่มันปลุกเล้าขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดความแตกแยก
ทำให้เกิดความรุนแรง พูดตอนนี้หรือหลังเบรก ครับ หลังเบรก
แป๊บเดียวช่วงหน้ากลับมาสำหรับคนที่ผ่านมาแล้วว่า
ตอนนี้เรากำลังเผชิญอยู่ในความเสี่ยงต่อเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะแค่คลิปสั้นๆนะคะที่เป็นข่าวเพลงหนักแผ่นดินที่ผบ.ทบ.เป็นคนพูด

ออกมาวันนี้กับบรรยากาศการเมืองตอนนี้ ก็ก็แย่มาก
แย่มากเพราะว่า คือมันสะท้อนอะไรหลายอย่าง
เพลงหนักแผ่นดินเคยใช้ร้องกันก่อนเหตุการณ์หกตุลาเมื่อปีหนึ่งเก้า อยู่หลายเดือน
เราร้องไปจนถึงวันที่หกตุลาเมื่อมีการรัฐประหาร
แล้วก็มีการสังหารหมู่นักศึกษาประชาชน ก็ยังเปิดเพลงนี้ต่อไปอีกนะ
มันเป็นเพลงปลุกระดมให้คนเกลียดกันให้คนเห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเป็นศัตรูของชาติ
คนใดขายตัวขายชาติได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู
ว่าเพลงนั้นใช้ร้อง
เพื่อนำไปสู่การรัฐประหารและการสังหาร

เพลงนี้มาร้องในเวลาที่เรากำลังจะมีการเลือกตั้ง

การมาพูดอย่างนี้

แล้วก็ ในโอกาสที่
พรรคการเมืองเสนอนโยบายว่าจะลด
ขนาดของกองทัพลดงบประมาณกระทรวงกลาโหม

รู้สึกจะมีทั้งรองนายกก็พูดด้วยใช่ไหม

คนที่พูดไม่ได้เข้าใจ
ประชาธิปไตยไม่ได้เข้าใจหน้าที่ตัวเอง
ไม่ได้เข้าใจว่าตัวเองอยู่ตรงไหนควรจะทำอะไรยังไง
พรรคการเมืองเขาสามารถเสนอนโยบายได้
พรรคไทยรักษาชาติก็เสนอนะลดกองทัพ
และก็จะปรับลดงบประมาณกระทรวงกลาโหม

การเกณฑ์ทหารเขาเลิกก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่มีทหารแล้ว

แล้วก็เราก็บอกว่ากองทัพต้องเข้มแข็งด้วยทันสมัย
แต่ไม่ใช่ใหญ่เกินและงบประมาณต้องไม่ใช่มาก
ทีนี้พักการเมืองสามารถเสนอนโยบายอย่างนี้ได้ไหมได้

พรรคไทยรักไทยก็เคยลดชะลองบประมาณ งบประมาณทหารนะทำมาแล้ว
แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดีด้วยตอนนั้น
รัฐบาลเขา ถ้าพรรคการเมืองเข้าไปเป็นรัฐบาลเขาก็สามารถทำได้
พบทบไม่มีหน้าที่ที่จะมาบอกว่า
อย่ามาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เป็นการหนักแผ่นดิน

ถ้าพักการเมืองเขาเลือกตั้งประชาชนเลือกเขาก็จะไปลดงบประมาณ
คุณก็ต้องทำตามถ้าคุณไม่ทำตามเขาก็จะสั่งสอบวินัยคุณ
สั่งย้ายคุณ หรือสั่งให้ไปประจำสำนักนายกหรืออะไรสักอย่าง
หรือปลดคุณ นะ อันนี้คือระบอบประชาธิปไตยเป็นอย่างนี้
แต่ทีนี้พอมาพูดอันนี้เนี่ยนอกจากไม่เข้าใจระบบแล้ว
ไม่เข้าใจว่าพบทบที่มีวุฒิภาวะควรจะเป็นยังไง
พบนี่ถ้าตอนที่เพลงหนักแผ่นดินใช้กันเมื่อสามสี่สิบปีก่อนนะสี่สิบกว่าปีก่อน
ก็น่าจะอยู่ประมาณมห้ามหกถ้าผมเดาไม่ผิด

แกก็ไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเพลงนี้
แล้วก็มา ร้องเพลงนี้ขึ้นมาแบบคนไม่รู้ว่าเพลงนี้มันมีไว้สำหรับร้องเพื่อให้เกิดคนเกลียดชังกัน และฆ่ากันตาย
อันนี้มาร้องตอนนี้ในขณะที่จะมีเลือกตั้งใช่ไหม
แกก็เป็นคนไม่มีความรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็อาจจะไม่ค่อยรู้อะไรด้วยนะฮะ
แล้วก็ไม่มีวุฒิภาวะไม่เข้าใจด้วยว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นยังไง
เมื่อมีเลือกตั้งแล้วตัวเองควรจะวางตัวยังไง
จะลดแน่นอนงบประมาณกระทรวงกลาโหมและจะลดกำลังของของกองทัพด้วย
เพื่อให้มีประสิทธิภาพและไม่ใช่มีเกินนายพลเต็มไปหมด
ไม่มีงานทำไม่มีโต๊ะทำงานด้วยซ้ำอย่างเงี้ยนะประเทศไทย
อย่างนี้ เราก็จะเสนอแล้วจะบอกว่าไงบอกว่าหนักแผ่นดินเหรอมันมัน
มันจะหนักแผ่นดินตรงไหนก็จะทำสิ่งที่ถูกต้อง
พบทบนั่นความจริงควรจะรู้หน้าที่ตัวเองว่า
แล้วแต่รัฐบาลครับ ไม่ใช่บอกว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ตลอด
จะสนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แต่ถ้ารัฐบาลอื่นมีนโยบายอย่างอื่นไม่สนับสนุน
ไม่สนับสนุนแล้วจะยังไงยึดอำนาจหรือไง ใช่ไหมฮะ คุณ อ้าว
แต่ในบริบทเมืองไทยพักการเมืองค่ะเวลาเสนอไม่ต้องไปยุ่งกับกองทัพไม่ได้เหรอคะ
มันก็ขึ้นกับเหตุการณ์สถานการณ์ในบางช่วงเนี่ย
สมมติว่ากองทัพไทยกำลังอ่อนแอไม่มีกำลังอาวุธไม่มีอะไรเลยข้าศึกศัตรูมาก
เราก็จะบอกว่าเสนอให้ทำให้กองทัพเข้มแข็งยิ่งขึ้น
หรือถ้าไม่มีประเด็นอะไรเลยมันก็ไม่ต้องมี
แต่ใน ห้า ปีมานี้ ถ้าไปดูนะใน สิบสอง ปีมานี้ งบประมาณตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า
งบประมาณของกระทรวงกลาโหมจะพุ่งสูงขึ้น แล้วก็สูงสูงสูงสูง
ใน สามสี่ ปีมานี้งบประมาณกระทรวงกลาโหมเพิ่มอยู่ประมาณสักแถวแถวสามเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่งบประมาณกระทรวงศึกษาด้านการศึกษาติดลบติดต่อกันมาตลอด สาม ปี
ประเทศไทยเอาจะเอาแบบนี้เหรอ คนไทยการศึกษาล้าหลังมาก
เวลานี้อันดับท้ายๆในอาเซียนแล้ว นะในหลายด้าน
ในโลกนี่คือท้ายแล้ว ภาษาอังกฤษก็ท้าย พิซซ่าอะไรก็ท้าย
งบประมาณติดลบมาตลอดในสามปีนี้ กระทรวงกลาโหมเพิ่มตลอดในสามปีนี้
เพราะฉะนั้นจึงต้องพูดกันเรื่องงบกระทรวงกลาโหมต้องลด
และใน สิบสอง ปีต้องลดและ ลดเพื่ออะไร
ลดเพื่อเอาไปใช้ด้านอื่น แล้วก็ลดเพื่อเอาไป กระตุ้นเศรษฐกิจ ค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจด้านต่างเช่นเอาไปส่งเสริมผู้ประกอบการ
ส่งเสริมการวิจัยพัฒนาเพื่อให้เศรษฐกิจมันเติบโต
การเสนออย่างนี้จึงเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ
ไม่ใช่ต้องการจะไปจะไปทำร้ายกองทัพหาเรื่องอะไรกับกองทัพ
แต่การใช้งบประมาณที่ผิดเนื่องจากผู้ปกครองมาจากกองทัพ
และไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจไม่สนใจชาวบ้าน
ก็ทำให้มันเกิดความเสียหาย
ใครจะมาเป็นรัฐบาลถ้าหวังจะแก้ปัญหาของประเทศ
ก็ต้องแก้ตรงนี้ด้วยซึ่งผมไทยรักษาชาติ
ผมเขียนนโยบายผมพูดนโยบายก็พูดไปแล้ว
จัดงบประมาณของประเทศของงบประมาณแต่ละปีเสียใหม่
โดยใช้ทรัพยากรให้มีประโยชน์
และโดยจะลดงบประมาณกระทรวงกลาโหม
ไม่ใช่ต้องตั้งใจจะไปหาเรื่องอะไร
แต่ถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ
ต้องทำใหม่และปล่อยให้ใช้งบกลาโหมกันแบบนี้ไม่ได้
แล้วก็ไม่ต้องอ้างว่าโอ้ยถ้าแบบนี้จะให้เนี่ยคนใดคิดร้ายราวีประเพณี
คนใดขายตัวขายชาติได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู
นี่เขาพูดกำลังพูดแบบนี้ มันไม่ใช่
กองทัพทำให้เข้มแข็งได้และไม่มีความจำเป็นเลย

แล้วผมก็บอกแกแล้วบอกว่าบอกมาเลยจะไปอยู่ชายแดนตรงไหนไปด้วยกัน
ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าชายแดนเนี่ยปลอดภัยเพราะประเทศเพื่อนบ้านเขาเป็นมิตรกับเราทั้งนั้น
แล้วจะไปรบกับใคร นะมัน ประเด็นก็ก็อยู่ตรงตรงนี้แหละว่า
ว่าจริงแล้ว การแก้ปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้มีอันตรายอะไรเลย
ร่วมมือกันทำมาค้าขายได้ลดงบประมาณ กองทัพ ลดงบประมาณกระทรวงกลาโหมลง
อันนี้ ประเด็นมันกลับมาอยู่ที่ว่า นักการเมืองภาคการเมืองต้องพูดเรื่องนี้ได้
ผบทบต้องไม่พูดอย่างที่พูดเพราะเท่ากับไม่รู้หน้าที่ไม่เข้าใจระบอบประชาธิปไตย

ไม่ถามอันนี้ต่อดีกว่าค่ะเอาไป
ได้หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะคุณจาตุรนค่ะ
ตรงไปตรงมา พรรคการเมืองคนอยู่ในการเมืองเองก็ประเมินว่ายังไง ครับ
รอบนี้ ลุงตู่ได้เป็นนายกพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาลถูกไหมคะ ได้นาที

ผมยังคิดว่า เวลาที่เหลือไปถึงยี่สิบสี่มีนาเนี่ย
ฝ่ายประชาธิปไตย ยังจะสามารถทำความเข้าใจกับประชาชน
ไทยรักษาชาติเองจะถูกยุบไม่ยุบก็ตาม
ยังจะทำหน้าที่ในการชี้แจงให้ฝ่ายประชาธิปไตย
เห็นว่าการให้ลุงตู่ของที่ของคุณจอมขวัญเนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปจะทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศนี้อย่างยับเยิน
เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันทำให้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกต่อไป
ฝ่ายประชาธิปไตยจะพยายามอันนี้เรื่องนี้ต่อไป
ไทยรักษาชาติไม่ว่าจะเป็นพรรคอยู่ต่อไปหรือไม่
นักการเมืองของไทยรักษาชาติ ในระหว่างที่เป็นพรรคไทยรักษาชาติก็จะพยายามเต็มที่
ที่จะไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจและสร้างรัฐบาลประชาธิปไตย
ถ้าเราถูก ถ้าเราในฐานะบุคคลนะถ้าไม่เป็นในนามพรรค
ก็จะยังทำหน้าที่นี้ต่อไปในการทำให้ไม่มีการสืบทอดอำนาจ
ไม่ให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกและให้มีรัฐบาลประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าได้แน่
นอกจากยังไม่เชื่อแล้วจะพยายามทำให้ไม่เป็นอย่างนั้นด้วย ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะคะที่ถามตรงเชิญมาพักเดียวเลย

คุณผู้ชมวันนี้สวัสดีค่ะ